ดูเรื่องของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์กันบ้างนะคะ
เป็นเหตุระเบิดเกิดขึ้นบริเวณทางเข้าหมู่บ้านภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
ทำให้มีหนุ่มโชเฟอร์รายหนึ่งเสียชีวิตนะคะ แล้วก็บาดเจ็บไปอีก สาม คนค่ะ
เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงนะคะทั้งทหารแล้วก็ตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครองในพื้นที่
เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดบริเวณสามแยกทางเข้าหมู่บ้านภูทับเบิก
หมู่ แปด ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
ทางไปอุทยานแห่งชาติภูทับเบิก
ที่เกิดเหตุก็พบร่างในสวนอ่อนตาอายุหกสิบสามปี
เป็นคนขับรถรับส่งนักท่องเที่ยว
ถูกแรงระเบิดอัดร่างนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งอยู่ในสาราที่พักริมทาง
ใกล้ด่านป่าไม้ปากทางเข้าภูทับเบิก
ก็เห็นผู้ตายขับรถมาจอดบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก่อนจะเดินลงไปปัสสาวะที่ป่าข้างทาง
แต่ขณะที่กำลังเดินกลับมาที่รถ
จู่ก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น
ร่างของผู้ตายกระเด็นกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะที่ทันทีนะคะ
แรงระเบิดยังทำให้ประชาชนที่สัญจรในเส้นทางดังกล่าว

ทราบว่าที่เกิดเหตุเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ

เต็นต์เมื่อครั้งปฏิบัติภารกิจ

ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นเชื่อมโยงกันหรือไม่
ส่วนนายพิบูลหัฐกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นระเบิดชนิดใด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอยู่ค่ะ